นี่เหตุเฉาวงการผ้าเหลืองอีกแล้วนะฮะ
มีผู้หญิงวัยสามสิบห้าปีชาวเพชรบูรณ์ร้องเรียนสื่อว่า
อยู่พระรูปนี้ก็ส่งรูปมาให้
เพราะเป็นอวัยวะเพศอย่างเดียวเลย
พระส่งมาให้หญิงสาวส่งมาให้ศรีกาได้ดู

นางเอ๋อายุ สามสิบห้า ปีซึ่งเป็นผู้เสียหายนะส่งรูปภาพนี้เป็นหลักฐาน
เป็นภาพเดี่ยวภาพเดียวเลยนะอวัยวะเพศชาย
ซึ่งนางสาวเอ๋ผู้เสียหายอ้างว่าผู้ที่ส่งภาพนี้ให้เธอเป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลทรัพย์สมทอดอำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ
ซึ่งเป็นพระจริงจริงก็รู้จักนะครับนางสาวเอ๋เนี่ยนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งชื่อว่าโกมินทักมาในแชท
ก็เลยถามกลับไปว่าเป็นอะไรถึงมาคุยเขาก็บอกเลยนะยอมรับว่าเป็นพระ
ทีนี้เมื่อรู้ว่าเป็นพระนะจริงเธอก็ลบข้อความออกไปนะฮะ
จากนั้นอีกวันหนึ่งพระรูปนั้นก็แชทมาหาอีกครั้งหนึ่ง
รอบนี้เนี่ยคุณนอกจากแชทข้อความแล้วส่งรูปอวัยวะเพศมาให้ดูโต้ง
เลยคุณพอเห็นแล้วตกใจมากเลยฮะแต่ถามว่าเธอไม่ลบนะครั้งนี้
เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับจริงเธอมีครอบครัวอยู่แล้วนะ
ก็เลยบันทึกภาพหน้าจอที่พระส่งมาไว้เป็นหลักฐานร้องสื่อให้ช่วยในการตรวจสอบ
เพราะตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความนะครับ
มาก็เลยส่งอันนี้มาให้เลย อืมรู้สึกกลัวแม่ตอนที่เห็นรูปอะ
ก็ตกใจนี่แหละเพราะว่าเรามีครอบครัวอยู่แล้วเนอะมี แฟนเวลาแฟนเห็นเขาก็ไม่พอใจ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะดังนั้นผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปตรวจสอบนะฮะ
และพบกับนี่พระคุณผู้ชมฮะพระนี่ไม่ใช่พระที่โชว์นะ
แต่นี่คือท่านเจ้าอาวาสฮะท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็บอกอ๋อเอออาตมารู้แล้วว่าเป็นพระลูกวัดรูปไหนที่อยู่ในวัดแห่งนี้
พระเจ้าอาวาสท่านก็เลยไปเลยครับไปหาพระรูปนั้นพระรูปนั้นสูงวัยแล้วเหมือนกันนะคุณนะฮะ
อายุเกือบห้าสิบแล้วนะฮะเป็นพระที่จำวัดอยู่ในกุฏินะฮะเจ้าอาวาสพามาพบ
และเจ้าวาดก็ถามต่อหน้านักข่าวเลยบอกว่านี่เป็นหลวงพี่ใช่ไหมหลวงพี่โกมิน
หลวงพี่ทำไมถึงส่งภาพอวัยวะเพศไปให้ศรีกาแบบนั้น
พระโกมินบอกว่าบวชมาแล้วถึงเจ็ดพรรษานะยอมรับว่าอาตมาส่งรูปอวัยวะเพศไปหาหญิงสาวจริง
ส่งไปหาสองคนแต่ท่านก็ไม่ค่อยตอบอะไรนะคุณนะท่านก็อ้ำอ้างอึ้งฮะถามคำก็ตอบคำนะฮะ
โดยรูปที่ส่งไปเนี่ยก็เป็นรูปอวัยวะเพศของอัตมาเองส่งไปให้สาวคนหนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่
ส่วนอีกคนจำไม่ได้ว่าส่งให้สาวที่ไหน นักข่าวพยายามซักถามต่อนะครับว่าทำไมท่านถึงทำพฤติกรรมแบบนี้
พระโกมินเนี่ยก็ไม่ได้ตอบคำถามตอบเพียงแค่ว่าป่วยมีโรคประจำตัวเป็นความดันด้วยนะครับ
แล้วมีพฤติกรรมอย่างนี้ได้ไง อะไรเกิดอะไรขึ้นครับ ความดัน ความดันด้วย นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะขณะที่ท่านเจ้าวาดวัดบอกว่าพระโกมินเนี่ยไม่ใช่พระลูกวัดในสังกัดนะ
แต่เป็นพระมาจากอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อสองสามเดือนก่อนก็มาขออาศัยจำวัดอยู่ด้วย
เห็นว่าสุขภาพของพระโกมินไม่ค่อยดีมีโรคประจำตัวหลายโรคก็เลยให้จำวัดด้วย
ส่วนพฤติกรรมของพระโกมินเนี่ยอาตมาก็เห็นนะท่านเจ้าวาดบอกแบบนี้
อย่าส่งร่งส่งรูปส่งอะไรกันไปแบบนี้อย่าแชทอย่าอะไรนะโดยเฉพาะกับศรีกาเนี่ยนะครับ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมทีมข่าวของเราไปที่วัดอีกครั้ง
พบว่าพระโกมินได้เก็บของหนีออกจากวัดไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะคุณ
โดยท่านเจ้าอาวาสเองก็ไม่ทราบว่าพระโกมินหนีออกไปแล้วไปจำวัดอยู่ที่ไหนนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านในหมู่บ้านตะกุดหินบอกว่าพอรู้ว่าเป็นพระโกมิน
หนีออกไปอยู่ที่อื่นแล้วก็รู้สึกสบายใจโล่งใจขึ้น
เพราะขืนอยู่ต่อก็จะมีแต่ทำให้วัดนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ